คือนัดเจอกันก็เลยได้คุยกันเรื่องเรื่องหวยนี่แหละว่าอ๋อเนี่ยอยากซื้อหวยเยอะเนอะทำยังไงดีเขาก็บอกว่าเอามาซื้อกับมาซื้อกับเขาก็ได้อ่าเพราะว่า
เขาเนี่ยไม่อั้น ยังไงก็ก็รับหมด แล้วเราก็เลยบอกว่าอ้าวไม่อั้นนี่คือยังไง ซื้อเป็นแสนได้ไหม ได้ซื้อเป็นล้านได้ไหมได้ห้าล้านก็ยังเคยขายมาแล้ว มีคนถูกกับเขามาแล้วก็ไม่มีปัญหา เราก็เลยอะโอเค แน่นะ ได้นะ ไม่มีปัญหา ก็ถึงได้ลองเริ่มซื้อกัน ช่วงที่มีปัญหาแรกๆ จะมีเบอร์แปลก เบอร์แปลกโทรเข้ามา แล้วมา
พี่ว่า คุณมาร้องเรียน คนนี้เหรอ ที่ทำงานเขาเหรอ พี่ก็เลยถามกลับไปว่าอ้าวแล้วคุณเป็นใครเขาบอกไม่ต้องรู้หรอกไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากจะถูกจับ แต่ถามว่าถ้าถึงวันหนึ่งเรารู้ว่าการเล่นการพนันหวยใต้ดินเนี่ยมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายพี่ก็ต้องยอมรับ ต้องยอมรับในจุดนี้เพราะพี่พยายามทุกทางแล้วในเมื่อถ้าเกิดว่าเขาคิดว่าเขาทำถูก

แจ้งความ กลัวเงียบ เอา ผิดก็ผิด
โดนก็โดนแต่ล้านหนึ่งอะเอายังไงวันนี้ค่ะ
ท่านแรกคนที่ถูกหวยใต้ดินแนะนำอย่างนี้เลยนะคะ
คือเธอถูกหวยใต้ดินแล้วคนที่ต้องจ่ายเธอขาดไปหนึ่งล้านบาท
จะมาบอกทีหลังว่าเจ้ามือใหญ่อั้น
คุณสิริยากรวงชมพู
และแม่ตอนแรกก็เลือกอยู่ว่าเอานักกฎหมายคนไหนดีนะมาคุยเรื่องนี้
เอาอาจารย์ท่านนี้ละกันอาจารย์เดชากิติวิทยานันท์สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์อาจารย์ได้ทั้งลอตเต

ว่าเหมือนกับทวงเงินการซื้อลอตเตอรี่ใต้เอ้ยขอโทษหวยใต้ดิน
ทำไมยังเดินหน้าต่อเพราะว่าข่าวก่อนหน้านี้ดูเงียบไป
ไม่ใช่ข่าวคุณนะคะแต่ว่าก่อนนั้นเงียบไป
ทำไมอันนี้เอายังต้องเอาถึงให้สุด

ถามว่าทำไมต้องเอาต่อก็ในเมื่อมันมันสุดทางแล้ว
เพราะว่าเราให้เวลาเขามานานมากแล้ว
เขาคงคิดว่าเราไม่กล้าทำเขาคงคิดว่าเราไม่กล้าที่จะเจ็บตัว
แต่ในเมื่อระยะเวลาที่ให้เขาเนี่ยคือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะค่ะ
ไปไหมเย็นจนคั่วโลกเหนือก็เอาไม่อยู่แล้วตอนนี้

เพราะมันคืองวดหนึ่งพฤศจิกายนหกศูนย์ใช่ไหมคะ?

คือรู้ใช่ไหมคะคือออกมาเปิดเผยตัวออกมาเปิดเผยเรื่องแบบนี้

ถ้าติดคุกก็เอาข้าวไปเยี่ยมแล้วกันยอม

แต่เรื่องทางกฎหมายอาจารย์เอาจริงแล้วเนี่ยนะคะ
จริงแล้วคุณสิริยากรมีสิทธิ์ทวงหนี้

คือหนี้พนันกฎหมายเขียนไว้ชัด

อะไรที่เราเสียไปเงินที่แทงหวยไปเนี่ย

เพราะฉะนั้นแปลว่าสิ่งที่คุณสิริยากรเรียกร้องตอนนี้
ที่บอกว่าเอาล้านหนึ่งฉันมาเนี่ยยังไงก็ไม่ได้

ได้เขาสังเกตเวลาทวงแล้วใช้สารเตี้ยไง อ่าอ่า

ถึงเวลาก็จะมีคนไปกระทืบถึงบ้าน

เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าทางกฎหมายต่อให้เปิดขนาดนี้

ยิ่งไม่ได้หนักเลยเอาพูดง่ายไม่ได้หนักเลย
แต่ที่มาถึงตรงนี้เพราะอยากจะให้รู้ว่า
คนที่มีส่วนในการซื้อขายเนี่ยเป็นใคร
แล้วเราก็ร้องเรียนหน่วยงานเขาไป
ถ้าอย่างนั้นเขาต้องรับผิดชอบกับเราด้วย

แค่นี้แหละค่ะ โอ้โหแต่มันต้นต้นทุนทางสังคมจะสูงมากเลยนะ

เราไปร้องเรียนเขาเราจ่ายเขาเท่าไหร่

ดิฉันเป็นแค่คนธรรมดาทำมาหากินสุจริต

ถ้ากลับกันหวยมันออกแล้วดิฉันไม่ถูก

ยอดล้านห้าถ้าดิฉันไม่จ่ายเหมือนที่อาจารย์ว่า

หรืออาจจะเป็นอาวุธสงครามหรือเปล่าไม่รู้
แต่ในขณะเดียวกันเราเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย
แต่ในเรื่องที่ผิดกฎหมายมันมันควรจะมีความ

เนี่ยเราเราก็เหมือนกับว่าโอเค

ไม่ใช่กติกาเรานะคะกติกาเขา
เราก็ทำตามที่ข้อตกลงที่ที่เราคุยกัน

แต่อย่างว่านะคะคุณผู้ชมคือ
ณวันนี้เราไม่ได้บอกว่าไปเล่นหวยใต้ดินกันสิจ๊ะ
เพราะ ไม่มีใครเชื่อเราหรอกค่ะ

ต่อให้บอกว่าอย่างไรก็แล้วแต่มันแล้วแต่บุคคล

คือจากการให้รายละเอียดในข่าวเนี่ยนะคะ

ซื้อเท่าไหร่นะคะ

ปกติเป็นคนซื้อหวยใต้ดิน

ไม่ถึงค่ะ ถ้าครั้งแรกเลยที่เล่นเนี่ย
เงินที่มันได้มาทุกคนจะสงสัย
แต่ต้องคิดอย่างนี้นะคะว่าบังเอิญอาจจะด้วยความที่ว่า
เจ้ามือคนนี้เขาอาจจะดวง

เอาเจ้ามือแทงกับคนนี้แล้วทำไมไม่ถูกสักที
ดวงแข็งไม่เล่นเปลี่ยนเจ้า
คนนี้ดวงคนนี้เขาแพ้เรา

คือดวงเราแข็งกว่าเขา มักจะ ได้ ประมาณนั้น ถูก
แล้วทีนี้พอถูกมันก็เหมือนจากเริ่มตั้งแต่ถูกขนาดนี้

เพราะยอดซื้อกับยอดตอบแทนเนี่ยมัน

เราลงทุน สิบสอง บาทเราได้ หนึ่งพัน
คุณนึกออกไหมคะแล้วเราก็มีส่วนต่างที่จะเอามาเป็นต้นทุน
ที่จะไปต่อยอด เพราะเราชอบเล่น
พองวดหน้าเลขไหนมาดังเลขไหนเออสวย

มันก็เลยเป็นต่อยอดแต่ด้วยความที่ว่าตั้งแต่เล่นกับเขา
บังเอิญว่ามันจะเป็นถูกบ้างไม่ถูกบ้าง

เรายังเหลือเหลือส่วนต่างกำไรเนี่ยมันมาเยอะ
มันก็เลยเป็นเงินตรงนั้นที่มาเป็นต้นทุนในยอดนี้
แต่ที่เล่นมาไม่เคยมีแต่ยอดนี้กล่าวว่า
เออเอานะแต่เลขมันหลายตัวจะตัดก็เสียดาย
จะไม่เอาก็
ยังไงแต่ด้วยความที่ว่ายังไงมันก็เงินที่มันได้มาฟรี

ปกติแล้วปกติแล้วเล่นงวดหนึ่งเท่าไหร่คะ?

เหรอคะแล้วมันค่อยเพิ่มมาเป็นรอบนี้

ก็เลขมันหลายตัวแล้วอยากได้หลักล้าน

จริงเคยถามเขาด้วยซ้ำถ้าอยากถูกถึงสิบล้าน
จะมีปัญหาไหมถ้าฉันถูกสิบล้าน

คือเป็นคนเชื่อเรื่องแบบนี้ ไม่รู้ว่าดวงมันจะถึง หรือเปล่า อ๋อค่ะ
ก็เลยอาจารย์เดชานั่งยิ้มฟังไปยิ้มไป
เดี๋ยวนะคุณสิริยากรคือ

อาจารย์ถ้าอันไหนถามแล้วมันจะมีผลกับคุณสิริยากร
หรืออะไรเกินกว่าที่ควรจะเป็นอาจารย์บอกนะคะ
เล่นหวยใต้ดินมานานแค่ไหนแล้วคะ?

เกี่ยวกับว่าเจ้าไหนนะตัวเราน่ะเล่นมานานแค่ไหนล่ะคะ
นานไหมมันมันใช้คำว่านานเนี่ย

เพราะมันไม่ใช่ว่าจะเล่นกันทุกงวดหรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่
มันต้องดูศักยภาพของเราเรามีเงินหรือเปล่า
งั้นถามใหม่กับคนนี้ที่มีปัญหาการซื้อกับเขากี่งวดคะ
เล่นกับพี่คนนี้เหรอคะตั้งแต่ปีที่แล้ว
กลางปีที่แล้วประมาณกลางปีที่แล้วค่ะ
กลางปีที่แล้วถึงหนึ่งพฤศจิกายนก็ไม่นานนะ

สมมุติที่ฉันนับถ้วนเลยคือเดือนหกเนี่ยนะอันนี้ก็เดือนเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนะ

แล้วก็เฉพาะคนนี้เนี่ยรอบที่มีปัญหากันเนี่ยซื้อเยอะที่สุดซื้อเยอะ

แต่ว่าอันนี้ที่เราซื้อไปหลายเลข

ที่เราถูกมันมีแค่สอง
ถูกสองหกกับแปดห้า อ่า ใช่ค่ะ

แปดห้า ตามที่เราซื้อเราต้องได้อีก สอง ล้าน

ถูกต้องค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นเขาค้างเรา

ที่ที่เขาไม่จ่ายเขาให้เหตุผลว่า

เจ้ามือเขาบอกเขามีการส่งเจ้ามือ เจ้ามือเขาไม่จ่ายเขาบอกสองหกเนี่ยเลขอั้นเลขดัง

เท่ากับว่าคุณสิริอากรจากต้องได้
สองตัวสี่ล้านเป็นสองตัวได้สามล้าน

ฉันหักเธอไปแล้วฉันก็โอนให้เธอแล้วล้านห้า

คำถามคือเราถามย้ำเขาชัดเจนแค่ไหนว่าอั้นหรือไม่อั้น
ชัดสิคะในแชทไลน์ที่ให้ตำรวจไปนี่ก็วันที่สามสิบเอ็ดเดือนตุลา
ฮัลโหล มีเลขอั้นไหม
เขาก็ตอบกลับมานะคะว่าไงไม่มีจัดเต็มถึงบ่ายสาม
คำว่าจัดเต็มถึงบ่ายสามนี่คือมันรู้กันในวงคนเล่นหวย
ก็คือว่าซื้อมาเลยขายได้ถึงบ่ายสามโมง

อะไรเลขล่างก็ประมาณสามโมงกว่า
คือรับแบบรับสุดอะจนรับสุดจน

ถามย้ำแล้ว คำถามคือว่า ตอนที่เริ่มต้นซื้อกับเขา ย้ำแล้ว
จนถึงงวดที่มีปัญหากันหนึ่งพฤศจิกายนหกสิบเนี่ยนะคะ
มีไหมรอบไหนที่เขาบอกว่าอ๋อเลขนี้อั้นเลขนี้อั้นเลขนี้อั้น
มีงวดไหนไหมมีค่ะก็มี
แปลว่าคือปกติถ้าอั้นเขาบอกบอก

อันนี้คือโดยโดยหลักสำหรับคนเล่นหวยใต้ดินนะคะ
ใครไปเล่นเจ้ามือไหนก็ช่างเขาจะรู้กันอยู่แล้วว่า
เพราะมันเคยมันเคยเกิดปัญหาแบบนี้ เจ้ามือบางคนชอบขี้โกง
ต้องใช้คำอย่างนี้คือเวลาลูกค้าไม่ถูกตัวเองได้ตังค์
แต่พอลูกค้าถูกไปอ้างว่าเลขดังจ่ายครึ่งเดียว
บางคนเขาไม่อยากมีปัญหาเออได้ดีกว่าไม่ได้นึกออกไหมคะ
แต่เนี่ยจะเป็นคนเล่นลักษณะว่าถ้าคุยกันแต่แรก
เลขนี้อั้นนะ หรือจ่ายครึ่งหนึ่งนะ หรือไม่รับเลย
แล้วถ้ามันติดในเลขเราเลขเราเยอะเราก็ซื้อเยอะเล่นเยอะ

คือที่ที่ฉันถามว่าคือปกติแล้วถ้าอั้นเขาบอกไหม
คืออยากจะดูเฉพาะนิสัยส่วนตัวคนนี้แหละ
คือเขาไม่เคยมีปัญหาแบบนี้มาก่อนถูกไหมคะ?

พี่คนนี้เราเริ่มซื้อกับเขากลางเดือนที่แล้ว

คำถามคือก่อนเริ่มซื้อกับเขากลางปีที่แล้ว
รู้จักกันมานานแค่ไหนคะ
รู้จักกันมานานแค่ไหนต้องย้อนกลับไปเลยค่ะ
ตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว

เดี๋ยวนะรู้จักกันในฐานะอะไรคะยี่สิบปีที่ว่า
เมื่อตอน ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว
ดิฉันเป็นนักศึกษาก่อนจบงานจะต้องมีการผ่านการฝึกงานก่อน
เขาเป็นพี่ในที่ฝึกงานเหรอคะ ค่ะ

แล้วเขาขายเขาขายหวยใต้ดินมาตั้งแต่ตอนเราฝึกงานกับเขาไหมคะ

แต่เรามาทราบตอนหลังจากที่เราผ่านช่วงการฝึกงานมาแล้ว

เท่าที่ทราบก็คือก็น่าจะประมาณสิบปีได้มั้งคะ
คือสักประมาณสิบปีที่ผ่านมา

เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าพี่คนนี้ก็ขายเหมือนกัน

แต่เราไปเล่นกับเจ้าอื่นใช่ไหม
ถามว่าเล่นกับเจ้าอื่นไหม มันก็มีบ้าง ค่ะ อ่า อ่า
แล้วทำไมถึงแบบเปลี่ยนเจ้าแล้วพี่คนนี้ดีกว่า
ก็เหมือนที่บอกไงคะ เล่นทีไรก็เสียตังค์

ไม่ใช่ว่าแบบเราสนิทกันเรารู้นิสัยกันเราไว้ใจกัน

ก็ใช่เพราะหนึ่งเรารู้จักเขา
ดิฉันจะเป็นคนรับจ้างทั่วไป
บางทีก็เคยไปทำงานที่บ้านพี่เขา

แล้วก็เพิ่งมาซื้อกันเมื่อไม่กี่เดือนนะคะ

คำถามคือพอเมื่อมีปัญหา
ความสนิทสนมมันไม่ได้ทำให้คุยกันง่ายขึ้นเลยเหรอคะ?
มันติดที่พี่เขาหรือมันติดที่เจ้ามือที่ใหญ่กว่าพี่เขาคะ

แต่ถ้าคุณถามว่าความสนิทสนมไม่ได้ช่วยเลยเหรอ

ถึงใช้ระยะเวลาตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกาปีที่แล้ว

พี่หนูถามพี่แล้วนะว่าอั้นไม่อั้น

เขาอ้างเขาใช้คำกล่าวอ้างว่า

เจ้ามือเขาบอกว่าเขาจะจ่ายสองหกแค่ครึ่งเดียว
เราก็บอกไปเลยคืออารมณ์มาแล้ว
เพราะนี่เป็นคนนิสัยจริงก็เป็นคนอารมณ์ร้อน
แต่ด้วยความที่ว่าอ้าวพี่อย่ามาพูดแบบนี้หนูไม่สน
พี่จะบอกว่าเจ้ามือพี่ยังไงพี่ไปเคลียร์กันเอง

ว่าเจ้ามือใหญ่สุดเป็นใครสายของคนที่เราซื้อด้วย
ไม่ค่ะ อันนั้น คนอื่นยังไงดิฉันไม่ทราบไม่จำเป็นต้องรู้ใช่ไหม
แต่สำหรับดิฉันคุณบอกคุณขายดิฉันรู้ว่าคุณขาย
เอออ่าแล้วดิฉันดูแล้วศักยภาพคุณ
คุณทำงานที่นี่บ้านคุณอยู่ตรงนี้
ทรัพย์สินคุณมีอะไรยังไงคือเราดูแล้ว

เขาก็มีศักยภาพพอแล้วเขาแล้วด้วยบุคลิกแล้ว

ความสัมพันธ์ที่เรารู้จักกันมา ไม่คิดว่าเขาจะทำกับเรา
เริ่มต้นพอมีปัญหาเราดำเนินการยังไงก่อนคะ

คุยคือ หลังจากที่มีปัญหาช่วงแรกเนี่ย

แล้วก็เนี่ยพี่อยู่กับทนายคุยกับทนายเลย
แล้วเขาก็คือเขาอ้างว่าเป็นทนายนะคะ

เขาก็บอกว่าเนี่ยคุณก็รู้ว่าเงินแบบนี้
เขาเรียกว่าเงินสีเทาคุณไปฟ้องร้องไม่ได้อะไรหรอก

แล้วที่มาพูดนี่คือเพื่ออะไร
ทำไมคุณไม่มีจิตสำนึกของคุณล่ะ
ในเวลาเมื่อฉันไม่ถูก ฉันยังจ่ายคุณ
แล้วเนี่ยฉันถูกคุณไม่จ่ายฉันแล้วคุณจะมาอ้างเรื่องกฎหมายเพื่อ

เบี่ยงประเด็นให้ให้พี่คนนี้ พูดกับเราลักษณะว่า
ต้องพูดเรื่องกฎหมายเราก็บอกถ้าจะพูดแบบนี้ไม่คุย
แล้วงั้นขอถามหน่อยคุณเป็นทนายทนายที่ไหนชื่ออะไร

คุณอ้างตัวว่าคุณเป็นทนายทำไมคุณไม่กล้าเปิดเผย
เผื่อคุณเก่งจริงจะได้ไปจ้างบ้างตอนนี้มีคดีฟ้องร้องอยู่
จะได้ใช้บริการ เขาไม่ตอบ
พอเขาไม่ตอบบอกถ้าไม่คุยก็ไม่คุย

คือให้อัดเสียงตอนที่โทรหาเราเราก็เลยตัดสายไป
เจรจากันอยู่ สักกี่เดือนคะที่รู้สึกว่าต้องใช้ขั้นอื่นแล้ว
พฤศจิกาธันวามกรากุมภา ทำหนังสือกุมภาก็ประมาณ สองสาม เดือนนะคะ
หนังสือที่ทำนี่คือทำไปที่หน่วยงานที่เขาทำ

สามสี่เดือนที่ว่านี้เนี่ยนะคะเราได้เราพอจะรู้ไหมว่า
พี่คนนี้ที่เขารับแทงเขารับจากใครที่เรารู้จักมาบ้างไหม

คือไม่แน่ใจว่าจะพูดได้ไหมอาจารย์
ในจุดนี้มันมันจะไปกระทบอะไรหรือเปล่า
ต้องบอกชื่อแต่มีไหมคะคนที่มีปัญหาเหมือนเรา
หรือควรจะมีปัญหาเหมือนเราแต่ดันไม่มี

จากพี่คนนี้ ขอใช้คำว่าเอาเป็นว่าทราบว่ามีคนซื้อกับเขา
มีคนอื่นที่ซื้อกับเขาแต่ถามว่ามีปัญหาไหม
อันนั้นไม่ทราบเพราะเขาบอกว่า
เหมือนแบบเขารักษาความลับของลูกค้า อะเข้าใจ
เขาเคยบอกว่าเออมีคนถูกกับเขา

ไม่ที่ที่ฉันถามคือว่าเลขที่เขาบอกว่าเขาอั้น
มันมีไหมในงวดเดียวกันเลขเดียวกันที่ได้เต็ม

ไม่ทราบค่ะอันนั้นไม่ทราบจริง

เดือนแล้วทำหนังสือฉบับแรกต้นปีนี้เนี่ยนะคะ
ล้านหนึ่งยังคิดจะเอาอยู่ไหมคะ?
ก็ยังหวัง ก็ก็ว่า

ที่จะแบบเออช่างหัวมันทำบุญไปซะ
อันนั้นที่ฉันเข้าใจแต่ดิฉันก็ไปบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้น
แต่เนื่องจากว่าถ้าสมมุติเราเริ่มร้องเรียนเขา

ตอนนั้นกะว่ายังได้ล้านหนึ่งอยู่ไหมไปทำหนังสือร้องเรียน

ก่อนที่จะทำหนังสือออกมามีการคุย

เหมือนคุยหลังบ้านก่อน
แล้วก็คุยกันกับที่ทำงานภายในเขา

พี่หนูจะทำยังไงเนี่ยหนูมีปัญหากับพี่คนนี้

อ๋อเพราะว่าคุณศิริยากรก็รู้จักคนอื่นใน

แต่ขอไม่ออกนามแล้วกัน ไม่ดิฉันถามแค่ว่ารู้หรือไม่

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอาจารย์เดชาจด

ของคนที่คุณสิริยากรซื้อด้วย

ตามระเบียบของทางหน่วยงาน
เดี๋ยวกลับมาว่าทำหนังสือไปทำสองฉบับนะคะ

พอทำไปแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเย็นจนไม่รู้จะเย็นยังไงแล้ว

ร้องสื่อเลยแล้วกันสักครู่ค่ะ

ภูมิวิทย์เวชกามาน
นะคะท่านเป็นผู้กำกับสพเมือง
อุดรธานีค่ะคุณผู้ชมค่ะว่า

ออกมาว่าไปจับคนที่ถูก

ท่านค่ะโดยเนื้อเรื่องทั้งหมดแล้วจนถึงตอนนี้
คนที่ไปจับถึงที่บ้านมาวันนี้เนี่ย

ครับในวันนี้นะครับ

ได้ นำหมายค้น

ตามที่คุณสิริญญากรเนี่ย

เขาได้ไปซื้อหวยจาก

ผลของการตรวจค้นก็ได้

ที่ ลักษณะว่า
มีการรับซื้อหวย

นะครับ ค่ะ จึงได้

โดยเราแจ้งข้อหาให้กับทาง

ในข้อหาเป็นเจ้ามือ

และในวันนี้นะครับเราก็ได้นำตัว
ซึ่งศาลก็ได้มีคำสั่ง
ให้สืบสอบความประพฤติเขานะครับ

ครับเขาก็ให้การรับสารภาพในส่วนของเจ้ามือนะครับ
ค่ะอันนี้ใช่พนักงานรัฐวิสาหกิจใช่ไหมคะ

โดยวันนี้เนี่ยทางตำรวจเนี่ยนำตัวมาทั้งหมดกี่คนคะ

ค่ะรับสารภาพ บางส่วนหรือรับสารภาพทั้งหมดคะ
รับสารภาพตามที่เราแจ้งข้อกล่าวหา
นะครับ แล้วก็เขาก็ให้การรับสารภาพตามข้อหานี้นะครับ
ค่ะภูมิกับคะโพยหวยที่ได้มาตามข่าวเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดใบถูกไหมคะ เอ่อก็

ใบนี้คือของของงวดล่าสุดหรือว่าหมายถึงว่าทุกงวดเก็บไว้คะ

มีหลายงวดเก็บไว้นะฮะเก็บไว้หลายงวด ค่ะท่าน

อยู่ที่ไหนเป็นใครยังไงคือรายละเอียดในนั้นนะคะ

คนในโพยทั้งหมดต้องถูกเรียกไปสอบหมดไหมคะ
ไม่ไม่หรอกครับคือคนในโพยเนี่ยคือจริงเขาเขียนเฉพาะใน ตัวเลขเขียนตัวเลขเขียนอะไรเตือนไว้นะครับ
บางทีก็ถ้าเป็นชื่อก็บางทีก็เป็นชื่อเล่นนะครับซึ่งขณะนี้เขาก็ยังไม่ให้ข้อมูลในเรื่องของแนวทางการสืบสวนนะครับ
ซึ่งในส่วนของโทรศัพท์มือถือกับโน้ตบุ๊ก
ยังไม่ได้เข้าไปดูข้อมูลข้างในใช่ไหมคะ
ครับในเรื่องนี้นะที่เราได้ทำการยึดมาไว้
เพื่อจะทำการตรวจสอบและทำการขยายผลในเรื่องนี้ต่อไปครับ
ถ้าเขามีเครือข่ายที่ร่วมกระทำผิดกับใคร
เราจะต้องมีการขยายผลเพื่อดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องครับ
ตอนนี้ตัวของผู้ที่ถูกกล่าวหานี้อยู่ที่ไหนนะคะท่าน

หลังจากสารได้มีคำสั่งในการสืบสอบความประพฤติเขาครับ

ค่ะแล้วอย่างตัวคุณสิริยากรนี่ต้องไปทำอะไรต่อคะ

ครับในส่วนของคุณชยากรนะครับก็
ในขณะนี้นะครับทางพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำเขาในฐานะพยาน
ซึ่งเป็นผู้ที่ร้องเรียนผู้ที่ให้ข้อมูลในเรื่องของ
การไปซื้อหวยที่บุคคลผู้เป็นเจ้ามือที่ถูกดำเนินคดีในวันนี้นะครับ

จนสามารถดำเนินคดีกับทางเจ้ามือหวยได้นะครับ

จะต้องถูกดำเนินคดีในฐานะผู้เล่นนะครับ
ผู้ รักรอบเล่นการพนันสลากกินรวบนะครับอืมค่ะ

ท่านคะรอบนี้ที่มีการจับกันรอบนี้เนี่ยนะคะ
จะขึ้นไปถึงเจ้ามือใหญ่ไหมถ้ามี
แล้วก็ไปถึงลูกค้าทุกคนเลยไหมคะรอบนี้ค่ะ
ครับนี่แหละครับคือเป็นสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการต่อไปนะครับ
ในเรื่องของเราจะได้ข้อมูลในส่วนของที่มาตรวจค้นในวันนี้นะครับ
ผมก็ได้สั่งการให้ทำการขยายผลเพิ่มเติมครับ
ไม่ใช่ว่าแบบว่าทะเลาะกันอยู่สองคนติดกันอยู่สองคนแล้วจะแค่สองคนนี้ไม่ใช่ใช่ไหมค
ครับไม่ใช่ครับ
คือเรียนไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะท่านเพราะว่าก็ไม่เคยทำข่าวแบบนี้เหมือนกัน
ผู้กำกับคะยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณสิริยากรกลับแน่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณผู้กำกับสำหรับข้อมูลล่าสุดนะคะ

อันนี้ไม่ใช่เรื่องที่คุณศิยากรจะตกใจเพราะทำใจเกือบปีแล้วได้ไหมคะ

ทีนี้ตอนที่ไปร้องหน่วยงานเขาที่เป็นรัฐวิสาหกิจน่ะร้องไปสองรอบ

เรารู้เลยว่าเราจะไปหาใครถูกไหมคะ?

เราไปร้องรอบแรก มีความคืบหน้ายังไงบ้าง
ครั้งแรกเนี่ยเป็นการคุยกันเฉยๆนะคะ ยังไม่ทำหนังสือ
ก็คือเขาไปคุยว่าเออเนี่ยตอนนี้มีปัญหากับพี่คนนี้เรื่องนี้อย่างนี้อย่างนี้
สิ่งที่เราได้รับกลับมาก็คือว่าโอเคเราเข้าใจ
เขาปฏิเสธมาว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว
ซึ่งเราบอกว่าใช่มันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ถ้าหนูทำเรื่องขึ้นมา มันจะเยอะกว่านี้ไหม อืม
หนูแค่อยากจะปณีประนอมให้พี่ เขามาคุยกับหนู พอจะคุยกันได้ไหม ค่ะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวจะให้พี่เขาเข้ามาคุยเขาก็ขอดูหลักฐาน
คือเราเอาไปให้เขาดูว่าถ้ามันคุยไม่ได้หนูจะยื่นที่ส่วนกลางแล้วนะ
หนูจะไม่คุยแค่ที่สำนักงานที่นี่นะ
ก็คือเอาไปคุยกันก่อนนอกรอบเฉยว่ามันพอจะเป็นไปได้ไหม
เราไม่ได้อยากให้มันมีเรื่องราวใหญ่โต
แต่เขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะให้พี่เขาเข้ามาคุยมาเจรจากับเรา
แต่เขาปฏิเสธที่จะคุยเขาไม่คุยเขาไม่อะไรก็คือไม่มีการตอบรับ
ในที่สุดก็เลยตัดสินใจ
ถ้าอย่างนั้นคือในมุมมองของเราไม่รู้แหละจะ support กันไม่ support ไม่รู้
งั้นไม่ยื่นที่นี่เข้ากรุงเทพไปเอง

ยื่นส่วนกลางเข้า ที่ ค่ะที่ ที โอ ที ที่กรุงเทพเลยค่ะไปเองเลย ทั้งสอง รอบ อ๋อ
แล้วเอารอบแรกก่อนรอบแรกพอยื่นหนังสือส่วนกลางแล้วไงคะได้เรียกมาคุยตกลงหรือยังไงดำเนินการอะไรบ้าง
ไม่ค่ะเขาก็แจ้งมาว่าเขามีการตั้งคือก่อนหน้านั้นเนี่ย เราก็โทรหลังจากที่ยื่นหนังสือไปมันก็ใช้เวลาสักพัก
เราก็มีการโทรถาม เพราะว่าเราก็ในหนังสือค่ะ ที่ที่ให้กับทางนักข่าวไปนะคะบางส่วนมันจะเขียนไว้ว่าเราจะทำสองฉบับ
ฉบับหนึ่งยื่นให้กับหน่วยงานเขาอีกฉบับหนึ่งก็คือให้เขาเซ็นรับทราบว่าเราเอาหนังสือฉบับนี้นะมายื่นเขา เพื่อไว้เป็นหลักฐาน ทีเนี้ยในตรงนั้นเขาก็ให้เบอร์กับเราไว้ว่า ถ้าเราไม่สะดวกที่จะมาเพราะมันก็ไกลเพราะเราอยู่ตั้งชลบุรีใช่ไหมคะให้โทรมาถามได้ ค่ะ
หลังจากที่ยื่นไปรอบแรกเราก็เห็นมันเงียบไปเราก็โทรเข้าไปถาม เขาบอกอ๋อเดี๋ยวจะมีการตั้งคณะกรรมการเข้าไปสอบเรื่องนี้เราก็อะโอเคได้เรารออืม
จนกระทั่งได้รับการติดต่อจากคณะกรรมการชุดแรกแต่ไม่มีหนังสือนะคะแต่เป็นการโทรมาว่าคุณศิยากรใช่ไหมที่ร้องเรียนเรื่องนี้เรื่องนี้อ่าอันนี้จากทาง ที โอ ที นะ เดี๋ยวคุณศิยากรสะดวกให้เข้ามาให้ปากคำสอบกับทางคณะกรรมการได้ไหมเราบอกโอเคได้เรา ก็ให้ความร่วมมือกับเขา เราก็เข้าไปในรออืม ค่ะ บแรก ซึ่งไปรอบแรกเนี่ยเราก็เราไม่รู้ว่ากระบวนการสอบของเขานี่คือยังไงเพราะเราก็ไม่เคยไม่ไม่เคยในจุดนี้มาก่อนก็ก็ เรียนตามตรงนะคะเราก็เลยเอา ค่ะ
เพื่อนไปด้วย ทีนี้เราก็บอกว่าถ้าการสอบขอให้มีเพื่อนฟังด้วยได้ไหมเพราะเราจะได้มีพยานว่าเรามีการมาสอบแล้วเราจะได้รู้ว่าคุณซักถามอะไรเราบ้าง ขออนุญาตนิดเดียวขมวดให้นิดนึงเพราะเดี๋ยวมันมีรายละเอียดบางอย่างที่ฉันอยากจะถามในข่าว เชิญค่ะ ค่ะ ก็เอาเป็นว่าสอบรอบแรกเสร็จเขาบอกว่าโอเคถ้ายังไงเนี่ยคณะกรรมการก็จะ ดำเนินการแล้วก็จะแจ้งให้กับผู้ร้องเรียนทราบ ค่ะ ดำเนินการ อะ ก็น่าจะโอเคนะคะทำไมมีรอบสองอะคะ พอรอบสอง เขาแจ้ง
ว่าจากรอบแรกเนี่ยดูแล้วมีเหมือนเหมือนมีมูลเขาบอกอย่างนี้เหมือนมีมูลความผิดขอให้คุณเสียกรเนี่ยถ้ารอบนี้มีหนังสือจากทางทีโอทีเลยคือทำหนังสือมาบอกว่าขอความร่วมมือให้มาเข้าสอบปากคำเพิ่มเติมกับทางคณะกรรมการรอบสองได้ไหมแต่ถ้าเกิดว่าในหนังสือชี้แจงนะคะว่าถ้าคุณเสียกร
อะไรเนี่ยให้ติดต่อเบอร์นี้เบอร์นี้ เราก็เลยด้วยความที่ว่าในหนังสือบอกว่าหากมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมให้นำมาด้วยเราก็เลยไม่เข้าใจว่าเอ๊ะแล้วหลักฐานที่เราให้คณะกรรมการรอบแรกไปเขาไม่ได้เหรอ หรือเขาไม่ได้ประสานงานกัน เราก็เลยเลือกที่โทรไปเบอร์ที่ให้ไว้ในหนังสือพอโทรไป ไม่เคยไม่เคยคุยกับคนนี้เลยนะคะ เราก็ถามว่าทานโทษนะคะใช่เบออา อืมค่ะ ๆ ร์ที่มากับหนังสือของ ที โอ ที ไหมคะดิฉันศิริยากรค่ะพอดีจะรบกวนสอบถามในเนื้อหานิดนึงพอดีมัน

รอบสองที่เกิดขึ้นแล้วพอโทรไปแล้วแบบนี้เนี่ยคือก็เลยไม่เอาแล้วฉันแจ้งความหรือยังไงคะ
เปล่าค่ะก็โทรแต่ว่าเลือกโทรกลับไปที่ศูนย์ที่อุดรไป ไปหาหัวหน้าของพี่คนนี้ ว่าเนี่ย ทำหนังสือมาขอความร่วมมือจากหนูแล้วพอหนูโทรไปแล้วทำไมเขาพูดกับหนูแบบนี้ อ่า อืม อ่า
เขาบอกอ๋อเดี๋ยวหนูใจเย็นๆก่อนนะคือพี่คนนี้เขาลักษณะคือเขาเป็นคนใจเย็นเรารู้อยู่แล้วเพราะ เขาเราก็รู้จักพี่คนนี้อยู่เขาบอกเดี๋ยวใจเย็นๆนะพี่จะประสานงานให้ สุดท้ายก็คืออ่าเขาก็เลยก็เราก็ไปตามนัดนั่นแหละค่ะนัดรอบสอง อา อา อา
แต่ก็ไม่ได้จบไงคะคุณผู้ชมสุดท้าย แล้วมันก็เรื่องถึงเป็นคดีความอาจารย์เดี๋ยวเรากลับมาเพราะจะถามว่าถ้าสมมุติเป็นหลักฐานเนี่ยคุณศิริยากรมีบานเลยและที่สำคัญเนี่ยนะคะ ค่ะ
หลักฐานการโอนเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อพี่ที่เรารู้จักใช่ไหมคะ?

อันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมที่ถามภูมิกลับไปว่า
คู่สองคนที่ขัดแย้งกันแค่นี้เลยไหม
ก็แจ้งความแค่นี้ไปหาแค่คนนี้
โพยที่ได้มาหรือแม้กระทั่งบัญชีที่โอนมา
หรือว่ารับโอนไปเนี่ยถ้ามันมีชื่อคนอื่น
โดนด้วยหรือเปล่าสักครู่ค่ะ

ว่าคุณสิริยากรแจ้งความเนี่ยคือสุดท้ายคือเดือนสิงหาคม

แล้วทวงถามมันไม่ได้ความคืบหน้าหรืออย่างไรคะ
ทำไมสุดท้ายแล้วแจ้งความดีกว่า
ก็มันไม่มีการตอบกลับเลยค่ะเพราะหนังสือฉ
สุดท้ายที่ทำไปเราก็ mention เข้าไปแล้วว่า ขอให้ทางหน่วยงาน ที โอ ที เนี่ย ทำหนังสือชี้แจงตอบกลับภายใน สิบห้า วัน มันก็ไม่มีก็เลยโอเค ดูแล้วแสดงว่าทำอะไรเขาไม่ได้ใช่ไหมเขา power จริงเหมือนที่เราได้ยินมาใช่ไหม อืม อืม

คือช่วงหลังไม่มีโทรคุยไลน์คุยกันส่วนตัวแล้วใช่ไหมคะกับพี่คนนี้

ทีนี้ค่ะ หลักฐานเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ ที่นั้นถามทางตำรวจว่าในโพยเนี่ยมันละเอียดแค่ไหน
ไปถึงใครบ้างส่วนหนึ่งในโทรศัพท์มือถือ ในคอมพิวเตอร์นะคะ
ทีนี้ของส่วนเราคือตามข่าวเนี่ยนะคะคือมันก็มีข้อมูลออกมาเยอะว่า
จริงแล้วพี่คนนี้ไม่ใช่ชื่อเดียวที่ใช้ติดต่อสื่อสารกับคุณสิริยากรใช่ไหม

เขาคนเดียวใช่ไหมคะเวลาเราโอนไปหรือว่ามีคนโอนมาเนี่ยมันมีชื่อคนอื่น

ก็ตัวล่าสุดนี่แหละค่ะเพราะว่าปกติจะเป็นเขา
หรือบางครั้งก็คือเราไปเอาเงินกับเขาเองอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่มีล่าสุดเนี่ยค่ะไอ้ตัวที่ปัญหานี่แหละ ล้านห้านี่แหละ

ค่ะมันโอนโอนมาสองครั้งมีการฝากเข้าสองครั้ง
และสองครั้งเนี่ยมันเป็นชื่อใครไม่รู้ซึ่งเราไม่รู้จัก

ชื่อแรกน่าจะผู้ชายชื่อสองน่าจะผู้หญิง
คือมันดูแล้วน่าจะเป็นชายและเป็นหญิง
แต่มันจะมีเบอร์โทรที่เขียนในใบนำฝากของธนาคารเนี่ย

แล้วเราถามพี่เขาไหมคะว่าสองคนนี้ใคร

แล้วเราได้โทรไปเองไหมล่ะถ้ามีเบอร์
โทรไปแต่มันไม่ติดแต่คือติดแต่มันไม่รับ

แต่ตอนนี้คือไม่ติดแล้วเป็นไม่สามารถติดต่อเบอร์นี้ได้แล้ว

ก็ก็ถ้าดูแบบ บ้านพื้นก็เป็นอย่างนั้นจบแล้ว

ผมมองว่าพอจับเจ้ามือหวยได้แล้ว

พอถึง ห้า ล้านปุ๊บก็ไปฟอกเงินคราวนี้ริบทรัพย์หมดเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขามีที่ปรึกษากฎหมายว่า

เอาใหม่เอาใหม่คือถ้ารับสารภาพโทษน้อยกว่าเหรอคะ
ก็โดนพรบการพนันมาตราสิบสอง

ใครเกี่ยวข้องอะไรตกเป็นของแผ่นดินหมดเลย

เออดูที่รับแทงทั้งหมดน่ะรวมกันแล้วเนี่ย ที่รับ

ห้าล้านแล้วก็ฟอกเงินแล้ว

เดี๋ยวอาจารย์แต่อันนี้รับสารภาพก็ไปไม่ถึงแล้วไง
ก็ก็ตอนนี้ก็จบไปแล้วไงก็แสดงว่า
เดี๋ยวหรือว่ารับสารภาพแต่สุดท้ายแล้ว
แต่ว่าตำรวจจะไปสาวว่ามูลหนี้
จ่ายจ่ายกันรับกันถึงห้าล้านหรือเปล่าหรือไงคะ?

ก็โดยทั่วไปก็ไม่สาวแล้วก็จบแล้วแค่นั้นเอง

ก็มีโพยมีชื่อบัญชีมี
อันนี้อย่างเอกสารโอนเงินที่เขาจ่ายค่าหวยมาใต้ดิน

ไอ้เจ้ามือนี่แน่นอนคือไอ้คนนี้ที่ที่ผู้หญิงเนี่ยนะ
อันนี้แน่นอนแล้วแต่มีอีกสองคน
เป็นคนโอนเงินค่าหวยมาพวกนี้ก็ตัวการร่วมไง
เวลาเขานับเขานับของคนคนเดียวที่คุณศรียากรไปแจ้งความป่ะคะห้าล้าน
แน่นอนก็คนนี้เขาก็ยืนยันแล้วไง
เดี๋ยวแต่ถ้าสมมุติตำรวจเขาสอบต่อว่าต่อให้รับสารภาพ
แต่ถ้าคนนี้ห้าล้านเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปพรบฟอกเงินได้เหรอคะ?
ก็ถ้ามีพยานหลักฐานชัดเจนว่ามันมันห้า
เดี๋ยวตำรวจเขาก็คงสอบมั้งอาจารย์จะหยุดได้ไงล่ะ
อืมผมคิดว่าไม่น่าจะนะคิดเอาเองนะ
ผมว่าถ้าเกิดเราอยากจะให้ดำเนินคดีฟอกเงิน

เดี๋ยวอาจารย์ ตกลงนะคะเอาใหม่นะ ครับ ครับ

ถ้าอาจารย์ต้องไปช่วยคนนี้นะอาจารย์ก็จะบอกให้เขารับสารภาพไหม ช่วยใครฮะ สมมุติถ้าอาจารย์ต้องไปเป็นที่ปรึกษาเขาอะ

ใช่อาจารย์ก็จะบอกให้เขารับสารภาพไหม
มันก็ต้องรับสิเพราะอะไรเพราะว่าเพราะถ้ารับปุ๊บมันจบเลย
ไม่แต่ว่าเมื่อรับแล้วเนี่ยมันก็ต้องรู้อยู่สิว่าถ้าตำรวจเขาสาวแล้วมันถึงห้าล้านมันไปกฎหมายอีก
จอมขวัญรู้ได้ไงว่าเขาจะไปสาวอะไรอีกอะ

เดี๋ยวเงื่อนไขของอาจารย์คืออะไรรับสารภาพกับไม่รับหรือเงื่อนไขของอาจารย์คือสาวกับไม่สาว
ผมคิดว่าเรื่องสาวเนี่ยไม่น่าสาวน่าจะจบแค่นี้ความคิดตัวเองนะ

ผมเคยทำคดีพวกเจ้ามือหวยเถื่อนมาก่อน

ลูกความมาเนี่ยผมก็ให้รับสารภาพเลย เพราะมันทำ ผิดจริงหลักฐานมันชัดเนี่ยทั้งโพยทั้งอะไรต่างๆ อ๋อ
แล้วทางนี้เขามีหลักฐานโอนเงินคนโอนเงินมานะแล้วคนโอนเงินมีรวมแล้วก็คือสามคน

เมื่อสักครู่นี้ที่ทางท่านภูมิกับบอกท่านก็บอกว่าก็ทั้งบนทั้งล่างนะคะ

หมายถึงก็ทั้งเจ้ามือขึ้นไปแล้วก็คนที่เป็นลูกค้าลงมา
ก็ไม่รู้อันนี้ก็แล้วแต่ท่านไงก็คือท่านปิดคดีหรือว่าอะไรไงจบไปแล้วก็ว่าไป
แต่ทั้งนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราคิดว่าควรจะถอนรากถอนโคนเราก็ไปปปงไง
เดี๋ยวแต่ก่อนเขาจะไปปปงใช้กฎหมายฟอกเงินเอาตัวเขาก่อน
แล้วจะต้องยังไงสำหรับคนที่เป็นลูกค้า ลูกค้าก็
ไม่มีโทษขั้นต่ำไม่มีไม่มีโทษขั้นต่ำ

สารจะไม่จำคุกก็ได้นะปรับห้าร้อย หนึ่งพันอะไรก็ได้นะฮะ

ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ดูแนวคำตัดสินศาลเนี่ยอย่างนี้ไม่น่าติดคุก
แต่เจ้ามือเนี่ยดูจากคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยติดคุกทั้งนั้นเนี่ย
เท่าที่ผมดูนะติดคุก
อันนี้ต้องทำตัวยังไงอันนี้พูดกันต่อหน้าเลยนะคะ

ผิดร้อย เปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว อ่า แต่ทีนี้ต้องทำตัวยังไง
ไม่ต้องเลยก็ไปพูดความจริงต่อศาล
แค่นั้นแล้ว ก็อาจจะยื่นคำร้องหรืออธิบายให้ศาลท่านทราบว่าเราก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมช่วยหยุดยั้งการแพร่กระจายการมอมเมาประชาชนไง อ๋อ อะและอย่างนี้ต้องตัวตัวคุณศิริยากรต้องไปร้องที่
ปงเพื่อใช้กฎหมายฟอกเงินต่อไหมหรือว่าก็ต้องหยุดหรือยังไงอะ

ก็นั่นน่ะสิก็อาจจะ

ก็พูดเผื่อไว้เผื่อไม่มีใครทำ

เอางี้ถ้าดิฉันเป็นคุณศรียากรก็คือ
จะบอกว่าให้ดูตำรวจก่อนใช่ไหม

แกจะเอาหลักฐานต่างที่ผมว่านี้

คนที่เป็นลูกค้าแล้วโดนเจ้ามือเบี้ยวเนี่ย

ไม่มีมันก็ทำผิดจะไปฟ้องอะไร

มันผิดกฎหมายอยู่แล้วในตัวเองใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าหลังการรับสารภาพ
ตำรวจสาวแค่ไหนซึ่งถ้ามูลนิ
ดิฉันใช้คำถูกไหมมูลค่าเงินทั้งหมด

ที่รับใช่ไหมที่รับจากลูกค้า
อันนี้ล้านห้าแล้วถ้าบวกจากของคนอื่นอีกที่มี

ต่อให้รับสารภาพตำรวจก็ต้องใช้พรบฟอกเงิน

ก็ให้เวลาท่านภูมิกับ แต่เช่นสักเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยนะ

วันที่แปดเราก็ไปปปง.
เพราะว่าท่านกำลังน้อยตอนนี้ตำรวจคดีเยอะ
เดี๋ยวอาจารย์อันนี้พูดมันมีซุ่มเสียงแปลก

เขาต้องไปปราบพวกอะไรเยอะนะพวกอะไร
เงินกู้นอกระบบในทางอีสาน

อะตำรวจฟังอาจารย์ตำรวจคงรู้เรื่องอะนะคะ
อาจารย์แล้วในส่วนของคนนี้ที่อยู่สังกัดรัฐวิสาหกิจเนี่ยนะคะ
คือมันเป็นหน้าที่ของคุณศิริยากรที่ยังต้องร้องต่อไหม?
หรือว่าตำรวจจะเป็นคนส่งเรื่องไปเอง

เอามาแล้วแบบความผิดครั้งแรกอะไรอย่างนี้ได้ไหม

ของศาลศาลฎีกาที่เกี่ยวคดีแรงงานเนี่ย
เล่นการพนันเจ้ามือหวยเถื่อนต้องไล่ออกอยู่แล้ว
แล้วเนี่ยหน่วยงานที่ฟังอยู่เนี่ยยังไม่ไล่ออกอีก

พักงาน เดี๋ยวเขา มีระเบียบนี้เปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะ ไม่มี ไป เลย

คือที่มันต้องแรงเพราะเนื่องจากเป็นรัฐวิสาหกิจใช่ไหม
โอ้โหแล้วก็คนที่มีหน้าที่ตัดสินก็ต้องตัดสินไวหน่อย
นี่จนรับสารภาพยังไม่ไล่ออกเลยด้วย พรุ่งนี้ลองโทรไปถามหน่อยว่า
การสอบสวนเนี่ย ค่ะ คุณศิริยากรค่ะเท่าที่ฟังมา
คือเราวางแผนไว้ไหมว่าเราต้องการแค่ไหนกับคดีนี้
หรือว่าพอเกิดการรับสารภาพก็คือจบแล้ว
เราไม่ไปต่อแล้วหรือเอายังไง
คือก็ต้องดูค่ะเหมือนที่อาจารย์ว่า
ว่าทางตำรวจเนี่ยเขาจะทำยังไง
เพราะอย่างที่อาจารย์อาจารย์พูดมาเนี่ยเห็นด้วย

มันอันนี้ก็คือเป็นความรู้ใหม่ก็ต้องขอบขอบคุณท่าน อาจารย์มากเลยนะคะครับ อืม
เพราะว่าในจุดนี้เหมือนอย่างของดิฉันคนเดียวเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่า

แล้วถ้ากรณีอย่างเทียนถูกเนี่ย สี่ล้าน อืม

ดิฉันถูกสี่ล้านอ๋อต้องรับแทนใช่ไหมคะ รับจากลูกค้าใช่ไหมอาจารย์
ค่ะงั้นก็ควรจะตรวจสอบไหมอะคะ
ในเมื่ออย่างดิฉันมายังซักจนไม่รู้จะซักยังไง
แล้วทำไมอันนี้ผู้กระทำความผิดเหมือนกัน
แล้วเขาเป็นเจ้ามือมันควรจะเอาให้ละเอียดไหม
เตรียมรับไว้แค่ไหนคะ
ถ้าพรุ่งนี้ไปพบตำรวจแล้วเนี่ยเตรียมรับไว้แค่ไหน

แต่อย่างที่อาจารย์บอกคือถ้าเอาตามแนวคำพิพากษาสารดีกา

อย่างที่อาจารย์บอกที่ใช้คำว่าไม่มีขั้นต่ำคือ
คิดดูดิมีเงินเดือนแล้วต้องมาเล่นหวย

คิดว่าพี่คนนี้เขาคิดไหมว่าคุณเอาจริงตอนที่บอกว่า
ฉันดำเนินการแน่แล้วฉันจะไปแจ้งความแล้ว
เท่าที่รู้จักนิสัยกันมายี่สิบปี
เขาก็อาจจะคิดว่าไม่ไม่แน่มั้งคะ
คิดว่าเราคงไม่ทำเพราะว่าหนึ่งถ้าทำเราก็ต้องโดนด้วย

เราก็มีหน้าที่การงานแล้วก็มีอาชีพของเราที่สุจริตอยู่แล้ว
เขาก็เคยไปบ้านเราไปเห็นสังคมชีวิตของเราอยู่แล้ว
แต่เราพยายามแล้วเรามีความรู้สึกว่า
อย่างน้อยมันต้องมีความยุติธรรมในเรื่องที่ไม่ถูกต้องบ้าง

แต่ในความไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็ต้องมีความถูกต้องของมันในตัวเองของ

พี่คนนี้เท่าที่เราทราบเจ้าใหญ่ไหมคะ?
หมายถึงตัวเขาเหรอคะใช่โอ้โหถ้าอย่างนี้
คือไม่เห็นรายงานข่าวบอกว่ามีเจ้าที่ใหญ่กว่านี้
เอาเฉพาะที่พื้นที่จังหวัดนี้ก็มี๓๔เจ้าไง
เรียนก็ไม่แน่ใจว่าเขารู้กันไหมว่าใครเป็นใคร

อันนั้นก็ให้ให้ทางข่าวหาให้แล้วกันนะคะ
ขออีกนิดเดียวสั้นอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกันไว้ค่ะ
คือเนื่องจากเราเคยเป็นเด็กฝึกงานในองค์กรที่ว่าเรารู้จักพี่เขามา ยี่สิบ ปี
เอาจริงแล้วเนี่ยถ้าสาวคนในองค์กรเดียวกับพี่เขาเนี่ยมีลูกค้าเยอะไหมเป็นลูกค้าเขาเยอะไหม
ถามว่าเยอะไหม เท่าที่ทราบมามันก็มีอะค่ะ
แล้วเขารู้เขารู้เรื่องกันมาก่อนไหมคะว่าโอ้ตายแล้วเด็กฝึกงานคนนี้นะมาร้องคนนี้นะ
ทราบค่ะ แต่ feedback นี้คือ support ทางนู้นไม่ได้ support ทางนี้
แน่นอนค่ะดิฉันซัพพอร์ตคุณทำไมคะถ้าดิฉันเป็นเขาเนี่ยค่ะถูกไหม

ส่วนเรื่องของวินัยที่จะดำเนินการเรายังทวงถามไหมคะหรือปล่อยให้เป็นหน้าที่ว่าตำรวจส่งเรื่องกันไป

ก็จะติดตามไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยๆมันต้องมี feedback
เพราะเหมือนที่ที่ทราบอะค่ะเขาเป็นรัฐวิสาหกิจเราก็อยากรู้ว่า
ระหว่างรัฐจริงรัฐร้อยเปอร์เซ็นต์กับรัฐวิสาหกิจเนี่ยมันต่างกันจริงเหรอ
ทำไมข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันทำไมทางเขาพูดอย่างนี้
ทนายบอกแบบนี้ จะรอดูว่าสุดท้ายแล้วมันคืออะไร

ถ้ากลับไปอาจารย์อีกเดี๋ยวจะเดือดขึ้นมาอีกนะคะ
คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้คุณศิยากรกลับไปพื้นที่นะคะ
แล้วก็ในส่วนของถ้าเธอจะได้รับโทษอย่างใดอย่างหนึ่ง
ก็คือเป็นสิ่งที่เตรียมไว้อยู่แล้วเพราะทราบว่า

แล้วก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันเวลาเล่าเรื่องนี้ในรายการนะคะแต่
อย่างน้อยสิ่งที่เห็นอยู่ก็จะเป็นมาตรฐาน

ว่าจะดำเนินการให้ถึงแค่ไหนนะคะ

ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ